เรายังอยู่ที่เรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วฮะแล้วก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตต่างๆ

ตอนนี้เนี่ยคือนักเรียนนักศึกษาก็ต้องมาเรียนออนไลน์ที่บ้าน
ตัวคุณครูตัวอาจารย์ผู้สอนเองเนี่ย
คือบางคนกระซิบบอกมานะบอกว่าเหนื่อยกว่าไปสอนอีก
ก็มันต้องเตรียมการสอนเยอะมากเลยค่ะ
ออนไลน์ วางแผนการสอนรูปแบบใหม่ต้องเรียนรู้กันใหม่นะฮะ
แต่ทีนี้มันมีเรื่องของการเรียนการสอนแบบออนไลน์
ในระดับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่ามีปัญหากัน
พอเรียนออนไลน์แล้วแล้วไอ้ที่จ่ายค่าเทอมไปนะ
เราไม่ได้ไปที่มหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะยังไงลดให้ไหมหรือว่าคืนค่าเทอมไหม
นี่แหละครับมันมีข้อความแชทนะฮะที่มีการเปิดเผยออกมาในโลกโซเชียล
เมื่อนักศึกษารายหนึ่งเนี่ยทวงถามไปที่มหาวิทยาลัยนะครับ
ถามแบบนี้ครับว่ามหาวิทยาลัยจะคืนค่าเทอมให้นักศึกษาหรือไม่
หากมีการเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าข้อความที่ตอบกลับมาจาก ไลน์ แอดของมหาวิทยาลัย
ตอบกลับมาว่าไม่คืนค่ะนี่คำสั้นคำเดียว
นักศึกษาน่าถามต่อไปทำไมไม่คืนคะนะฮะ
เพราะยังไม่มีการจัดการเรียนการสอนนะคะ เพียงแต่เป็นรูปแบบทางออนไลน์ค่ะ
นี่คือคำตอบจากทางมหาวิทยาลัยนักศึกษาเขาถามไปว่าทำไมไม่คืนล่ะนะฮะ
ทางแอดมินของมหาวิทยาลัยตอบกลับมาบอกว่าทำไมต้องคืนล่ะคะ
เพราะยังมีการจัดการเรียนการสอนนะคะเพียงแต่เป็นการจัดการเรียนการสอนรูปแบบทางออนไลน์ค่ะ
ก็คือการเรียนการสอนยังมีอยู่แค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบเอง นะฮะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้นะครับทำให้เกิดการแสดงความคิดเห็นในวงกว้างแล้วก็สองจิตสองใจสองทิศสองทาง
ใช่คือบางคนเขาบอกแบบนี้คุณบอกว่าคือส่วนที่เป็นค่าเทอมเนี่ยนะเก็บได้
แต่ไอ้พวกค่าบำรุงค่าแล็บต่างค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้คือเราไม่ได้ไปใช้สถานที่ตรงนั้น
ควรคืนเพราะว่าทางมมหาวิทยาลัยเนี่ยรับไปเต็มเลยค่าแล็บค่าน้ำค่าไฟ
ทั้งที่นักศึกษาไม่ได้ไปเรียน จริงๆมันต้องมองแยกกันนะเพราะว่าจริงๆเราเราก็ยังได้ความรู้อยู่ทางออนไลน์ ครับ
แต่ว่าการที่จะไปใช้สถานที่หรือใช้ห้องแล็บเนี่ยเราไม่ได้ไปใช้ไง
เพราะว่าจ่ายค่าเทอมมันมีค่าสถานที่เนอะ มันรวมอยู่ด้วย
อุปกรณ์ เออลดส่วนตรงนี้ไหมที่ไม่ได้ใช้

ทางมหาวิทยาลัยก็ต้องบอกชื่อเลยละกันนะเพราะว่าในในการแชร์กันเนี่ย
เผยแพร่เอกสารชี้แจงมีเนื้อหาโดยสรุปบอกว่า
ตักเตือนบุคลากรรายดังกล่าวไปแล้วที่ตอบคำถามนักศึกษานะนะครับ
และจะมีการพิจารณาบทลงโทษแล้วหลังได้รับการร้องเรียน
และหลังจากนี้จะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีกนะครับ
มหาวิทยาลัยยินดีนำข้อเสนอแนะต่าง
มหาวิทยาลัยขอบคุณในข้อเสนอแนะและขออภัยอย่างสูงในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
อันนี้เป็นข้อความคือเหมือนมาขอโทษนะ สั้น
แต่ว่าเรื่องของวิธีการ จะคืนเงินไหมหรือว่ายังเก็บเงินเหมือนเดิม
หรือว่าจะยังไงอาจจะต้องมีออกมาอีก
ใช่ คือดิฉันมองว่าประเด็นปัญหาเรื่องนี้มันอยู่ที่การสื่อสาร
แอดมินเองอาจจะตอบสั้นเกินไป

ใช่อาจจะไม่ได้ขยายความให้เข้าใจ
ซึ่งดิฉันเดาว่านะถ้าเกิดว่าแอดมินเนี่ยตอบแบบขยายความไม่เข้าใจ
ชี้แจงเป็นประเด็นคนที่สอบถามมานักศึกษาที่สอบถามมา

ต้องให้คุณครูอาริยาไปตอบ
หรือไม่ก็ต้องมีการตรวจสอบจากทางมหาวิทยาลัยก่อน
ว่าทางสภามหาวิทยาลัยเขาจะมีข้อกำหนดออกมาในเรื่องนี้
อย่างไรบ้างนะครับเพราะว่านักศึกษาเขาบอกว่า
เขาก็ขอแค่ทวงสิทธิ์ที่ชอบทำของเขาเหมือนกัน